มาดูเรื่องของหนี้กันหน่อยปัจจุบันคนเป็นหนี้เป็นสินเยอะ
พอหาเงินไม่ได้มันหมดสิ้นหนทางก็ทำเรื่องที่ไม่สมควรขึ้นมา
คือหนี้ในระบบเนี่ยยังไม่เท่าไหร่
หนี้นอกระบบสิคะคือดอกเบี้ยมันโหด
ยังไงอะนั่นดิโอ้ไม่ไม่แค่ดอกเบี้ยโหดนะ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไปดูเหตุการณ์แรกก่อน
เขาไปหลอกให้เด็กชายอายุเพียงสิบห้าปี
กดเงินจากบัญชีเอาไปใช้หนี้
แล้วเด็กชายคนนี้เขามีปัญหาเรื่องของพัฒนาการทางสมองเขาช้าด้วย
ก่อนนะไปใช้หนี้ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานออกหมายเรียกมาสอบปากคำนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนางต้อยแววโคกสูงซึ่งเป็นป้าของนายปากรแววโคกสูง
อายุเพียงสิบห้าปีนะฮะก็นำเอกสารหลักฐานไปแจ้งความ
แสนบาทในบัญชีนะโดยอ้างว่าตอนนี้เดือดร้อนมากแล้วกำลังจะโดนเจ้าหนี้ฆ่าขอยืมเงินก่อนได้ไหม
เดี๋ยวไปใช้หนี้รายวันก่อนด้วยความเชื่อใจ
วกกับนายปากรนั้นเป็นคนที่พัฒนาการทางสมองช้า
จึงทำตามที่นางนางอ้อนเนี่ยบอกทุกอย่าง บอกอะไรก็เชื่อ
จากห้าแสนเหลือเงินในบัญชีสองพัน อะไปฟังเสียงหน่อย โห
เราหายไปไหนหมด เงินถูกเขาโกงไปหมด เออเงินเรามีเท่าไหร่ครับทีแรก ที่แรกมีห้าแสนห้าห้าแสนสองหมื่น อีกสองพันแปด จ้ะเหลือสองพันแปด ครับตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสองพันแปด อืมตอนนี้เราคือเราอยากอยากให้เขา เอ่อเอาเงินมาคืนเราไหมครับ อยากค่ะไว้ใจเขาเพราะว่าเขามาอยู่ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเพราะความไว้ใจเขานี่แหละจึงเสียใจที่สุด
คือน้องนายปากรเนี่ยนะคือน้องมีพัฒนาการสมองช้าใช่ไหม
แต่ตัวผู้ต้องหาเนี่ยพัฒนาไม่ได้แล้วนะถูกถ้าทำแบบนี้
ไปหลอกเด็กหลอกคนที่เขาอย่างนี้ด้วยนี่นะฮะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็มีการสอบประคำผู้เสียหายแล้วนะครับ
เตรียมออกหมายเรียกนางอ้อเยี่ยงอย่างผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ในข้อหารร่วมกันช่อกงทรัพย์เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะมีผู้ต้องหามากกว่าสองคน
ตอนนี้ล่าสุดไปดูเนี่ยนางอ้อปิดบ้านหนีไปแล้วหนีออกจากพื้นที่ไปแล้วนะฮะ
ติดตามข่าวอยู่แน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นรีบมอบตัวซะแล้วก็เอาเงินไปคืนเขาซะนะครับ
เขาจากห้าแสนคือครอบครัวเขาเก็บเงินเอาไว้ในบัญชีนี้เหลือสองพันแปดอะ นะฮะ